มาต่อกันที่เรื่องของงานแต่งงานนะคะแต่ว่าเป็นงานแต่งงานที่หวาดเสียวหวาดเสียวนะคะ

เป็นภาพของนางสาววัลลีบุญมาเลิศนะคะชาวอำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ
ชุดเจ้าสาวที่เห็นแบบนี้นะคะแต่ว่าก่อนเข้าพิธีค่ะ
นั่งร่มบินหรือว่าพารามอเตอร์ค่ะ บินขึ้นบนท้องฟ้าบริเวณบ้านของตัวเองนี่แหละที่เป็นจุดจัดงานนะคะ
พื้นที่นี้ก็คือหมู่ที่ แปด ตำบลหมอนทอง อำเภอบางน้ำเปรี้ยวค่ะ
บรรดาแขกเหรื่อก็ส่งเสียงเชียร์แล้วก็ให้กำลังใจนะคะจากนายชัยยศโจ๊ะอาจเป็นเจ้าบ่าวด้วย
ก็ร่วมให้กำลังใจรวมทั้งแขกที่เดินทางไปร่วมงานแต่งงาน แม้ว่าจะมีอุปสรรคจากชุดแต่งงานที่ฟูฟ่องล่องลอยเมื่อกี้นะคะ
ซึ่งเป็นกระโปรงแบบสุ่มไก่ทำให้ยากต่อการนั่งแต่เจ้าสาวก็ยอมถอดส่วนกระโปรงที่เป็นสุ่มออก
เพื่อให้สามารถขึ้นไปนั่งด้านหน้าของนักบินได้ค่ะ ก็เป็นภาพที่มีความพยายามนะคะสำหรับเจ้าสาวนะคะ
นักบินควบคุมที่นั่งแบบสามล้อก็นำเจ้าสาวขึ้นบินวนเหนือบ้านเจ้าสาวสามรอบไม่ว่าถือไม่รู้ว่าถือเคล็ดอะไรหรือเปล่านะคะสามรอบ
ก่อนที่จะพาลงสนามร่มบินกลางทุ่งนาอย่างปลอดภัยค่ะ

ไหมเมาไหม ไม่ไม่เมาค่ะ
เจ้าสาวคุณวัลลีก็บอกว่าอย่างนั้นนะคะ
เพราะว่าเป็นงานแต่งงานของตัวเองก็เลยอะจัดมาซะหน่อยนะคะ
สร้างความตื่นเต้นนะคะสำหรับงานนี้
แม้ว่าเจ้าบ่าวจะไม่ได้ขึ้นร่วมบินร่มด้วย
แต่ว่าก่อนที่เจ้าสาวจะขึ้นบินเจ้าบ่าวก็ได้ขึ้นไปนั่ง
เพื่อถ่ายภาพไว้เป็นที่ระลึกนะคะ
หลังจากลมลงมาจากร่มบินแล้วเจ้าบ่าวได้เข้ามารับ
แล้วก็ช่วยถือชุดเจ้าสาวค่ะ
พาเดินกลับไปที่บ้านเพื่อต้อนรับแขกเหลือที่ไปร่วมงานแต่งงาน
แล้วก็ทำพิธีต่อไปท่ามกลางความประทับใจของทุกคนค่ะ
โอเค